มาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านอนละเวงก็ยังไม่จบนะฮะ

ไปตามหาบุคคลคนหนึ่งที่ตำรวจเขาแถลงข่าวว่า
บุคคลคนนี้พูดว่าเห็นทางด้านของหมวดจรูนก้มเก็บสลาก
ยังหาไม่เจอไม่รู้ว่าไปไหนและไม่รู้ว่าคนไหน
แต่ว่าจากการไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เขาเชื่อมั่นในตัวบุคคลที่พูดว่าเป็นคนขายสลากให้กับคุณครูปรีชาครับ
ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะฮะวันนี้ก็วันศุกร์
โดย สอง วันนี้เนี่ยจะมีพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากเลยครับไปขายของหลากหลายชนิดทีเดียว
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้าหลายคนว่าความเห็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นอย่างไร
ว่ามีใครเห็นร้อยตำรวจโทจรูลวิบูลก้มเก็บสลากหรือเปล่า
ทุกคนก็บอกว่าเป็นเสียงด้วยกันว่าไม่เห็นนะ
แต่มีคนพูดต่อกันมาว่ามีคนเห็นจริง
ว่าเป็นการพูดต่อกันมา
แต่ถามว่าตอนนี้เชื่อใครว่าเป็นเจ้าของสลากตัวจริง
ระหว่างครูปีชาไคร่ครวนกับร้อยตำรวจโทจรูลวิบูรณ์

แต่หลายคนบอกว่าคิดว่าเป็นของครูปีชา

ลองไปฟังเสียงของแม่ค้าที่เราไปถามกันหน่อยครับ เขาก็ว่าเป็นของของครัวค่ะเพราะว่าก็ได้ข่าวว่าเขาบอกว่ามีคนบอกว่าทำลอตเตอรี่หล่นอะไรเงี้ยแต่เราเองก็ไม่ได้ยินหรอกเรามาได้
ได้รู้ว่าอ๋อเขามีเรื่องนี้กันอยู่ขนาดเราขายของเราไม่รู้เพราะเราขายของอย่างเดียว เราไม่ได้สนใจดู มั่นใจในแม่ค้าค่ะ แม่ค้าขายลอตเตอรี่ ค่ะ เพราะเพราะว่าเขาขายมานานแล้วเพราะเรามา

กาญจนบุรีส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้

อกจากนี้นะคุณทัศนัยคุณผู้ชมคนที่เขาไปเก็บค่าเช่าแผง
เขายืนยันชัดเจนเลยนะว่าตลาดแห่งนี้ไม่มีแม่ค้าลอตเตอรี่ขาจรนะ
เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ขาประจำสักประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด แผง อืม
ตรงนี้ไปสอดคล้องกับคำให้การกับคนที่เขาไปยืนยันหรือเปล่าว่า
เห็นลุงจรูนไปเก็บลอตเตอรี่
อะลองฟังเสียงคนเก็บค่าเช่าแผงเล่าถึงเรื่องนี้ดูค่ะ สิบเอ็ดแผงอะข้างในด้วยอะ ข้างเคียงอ่าเจ็ดแผงประมาณนั้นแหละ ทุกคนจ่ายค่าเช่า
ไม่จ่ายเพราะนี่มาขายก็เก็บแต่นั่งที่ประจำไม่ใช่จร แล้วแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าขายจรหาหาบเล่แผงลอยอย่างนี้มีไหม ไม่มีไม่มี

ไหนได้ให้นั่งเลย เพราะฉะนั้นในบรรดาแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่มาที่เนี่ยจะเป็นคนกาญจนบุรีทั้งหมด
โดยมากที่นั่งกับคนพื้นที่ทั้งหมด ที่นั่ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมพอคนจัดแผงค้าคนจัดระเบียบแผงค้า
เขาบอกมาแบบนี้บอกว่าแม่ค้าจรไม่มี
มีแต่แม่ค้าประจำที่ขายลอตเตอรี่
ก็เลยทำให้บางคนเขาก็สงสัยนะว่า
เอ๊ะทำไมลุงจรูนถึงบอกว่าจำหน้าแม่ค้าไม่ได้
เพราะว่าแม่ค้าทุกคนเป็นแม่ค้าประจำ

ทุกนัดที่มานี่แหละตรวจสอบได้ว่าเป็นใครนะ

ค้าหลายคนก็ยังบอกว่าได้ไปให้ปากคำกับตำรวจเรื่องนี้แล้ว
คาดว่าคนที่บอกว่าเห็นร้อยตำรวจโทจรูลเก็บสลากเนี่ย
เป็นคนในตลาดนี่แหละแต่ไม่รู้เป็นใคร
ผู้สื่อข่าวเราก็พยายามจะตามหาก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปคดีนี้ยาว